ต้องสู้ในช่วงของคนสู้ชีวิตวันนี้
จะพาไปรู้จักกับคุณแม่สายชนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำงานเพียงคนเดียว
เพื่อเลี้ยงลูกทั้งสองคน

เรื่องราวของเธอเป็นอย่างไรติดตามกันเลยในช่วงคนสู้ชีวิต
บางวันเราเหลือเงินสามร้อยอะ
ก็ไปยืมเงินเพื่อนมาสักห้าร้อยมาทำทุนขายของอะ
ติดหนี้เขาแบบสาหัสสากันเลยค่ะ
ช่วงนั้นติดเป็นแสนเลยอะ
ทีแรกก็ขายของขายไม่ค่อยดี
ก็เลยไปทำงานโรงงานเป็นเด็กติดรถส่งของค่ะ

หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลว
ก็หลังจากนั้นประมาณสามเดือน
เท่าแก่ก็บอกว่าต้องหาที่อยู่ใหม่
แล้วอย่างห้องห้องนี้นี่เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนละพันห้ารวมค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย
ถามว่าแคบไหมมันก็พออยู่ได้สำหรับอย่างเรา อย่างค่าห้องเนี่ยครับเรามีจ่ายทุกเดือนไหมคุณแม่ บางเดือนก็ไม่มีก็
ไปผ่อนเขาเขาก็บอกไม่เป็นไร
จ่ายวันละร้อยก็ได้อาทิตย์ละห้าร้อยก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ชื่อน้องนิวค่ะเขามีโรคประจำตัว
เป็นทาลัสซีเมียขั้นที่สาม

ถ้าไม่ให้เลือดก็จะเหนื่อยเดินไม่ไหวอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าโรคนี้ไม่มีตัวยารักษา
ต้องรักษาตามอาการอย่างเดียว
ก็วิวอยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องทำใจ
ที่ลูกเป็นหนักก็คือเราไม่มีเงินพาเขาไปหา

เขาก็จะหงายหลังล้มตึงล้มตึงแบบตอนนั้นสาหัสมาก
ก็พอดีแม่ค้าขายตามสั่ง

เขาก็เลยให้เงินมาสองพัน
ก็ไปเห็นเขาขายแล้วดูว่าเขาขายดี

ก็ลองขายดูก็โอเค
เราขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ?

เข้าบ้านก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งแล้ว
แต่ว่าขายดีไม่ดีบางวันก็สามทุ่มก็มี

เพราะว่าข้าวทอดมันเก็บไม่ได้ค่ะ

เพราะว่าถ้าเราขายไปมันก็จะเสียเดียว

นอกจากยำแหนมเนี่ยคุณแม่ขายอะไรบ้างคะ ค่ะ
ไก่ทอดไก่เขย่าให้เด็กหน้าโรงเรียน
จะไปประมาณบ่ายสองโมงสองโมงครึ่งค่ะ

ก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน
ก็ให้ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ซื้อข้าวให้ลูกกิน
เราก็ต้องเก็บไว้จ่ายค่าห้องค่ะ
เสื้อผ้าชุดนักเรียนช่วงเปิดเทอมเราไปผ่อนเอา
ที่แรกให้เขาวันละร้อยเขาบอกว่า

ผ่อนเหลือค้างอยู่ประมาณสามร้อยนี่แหละ
เขาบอกว่าไม่ต้องเอามาให้แล้วนะฉันยกให้
เอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนเขาพูดอย่างนี้ค่ะ
อย่างของลูกชายอย่างนี้เราก็ผ่อนวันละยี่สิบ
ของลูกสาว สามสิบ ผ่อนไปเรื่อยๆ
วันไหนไม่มีไม่ขายของก็ไม่ต้องจ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
ลำบากมากยิ่งติดโควิดยิ่งลำบาก
ช่วงนั้นติดเป็นแสนเลยอะ
ตอนนี้ก็ปลดหนี้ไปแล้วได้ครึ่งหนึ่ง
หมื่นได้ เป็นหนี้นอกระบบใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจไปกู้หนี้นอกระบบอะ

อยากให้เขามีชีวิตที่ดีอนาคตที่ดี
เพราะว่าเขาใฝ่ฝันว่าเขาอยากเป็นครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าจบแค่มสามได้ไหม
แม่ไม่รู้แม่จะมีปัญญาส่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เคยคิดนะอยากจะมีเงินทุนไว้ให้เขาฝาก
ให้เขาไว้เรียนระดับมหาลัยเขาจะได้ไม่ลำบาก
ทุกวันนี้ก็ให้พยายามให้เขาเก็บเอาไปฝาก

อดทนทนทนให้ถึงที่สุด
ค่ะ

คุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามีโอกาสนะ
อยากจะไปอุดหนุนไปให้กำลังใจ

แกขายนะครับก็คือยำแหนม
ลูกชิ้นทอดหรือไก่เขย่าเนี่ย
ก็สามารถไปกันได้ที่แถวพระรามสองซอยสิบเอ็ดนะครับ
คุณแม่สายชนจะเข็นรถเข็นแบบนี้ขายไปเรื่อย

จดกันเอาไว้ถ่ายรูปกันเอาไว้ก็ดีนะครับ